ส่วนทีมชาติไทยนะคะตอนนี้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย
แล้วก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะเตรียมที่จะตัดตัวจาก ยี่สิบเจ็ด คนให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ภายในช่วงสายของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
เพื่อที่จะให้กุญสือมิโลวานรายวัชได้ตัดสินใจ
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องการทำประตูในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่รายวัชเองค่ะจะทดลองจับไปเล่นเป็นกองหลัง
และก็มิดฟิลตัวรับในระหว่างการฝึกซ้อม
นัดแรกพบกับอินเดียวันที่หกมกราคม
นะคะนัดที่สองเจอกับบาเรนสิบมกราคม